มีผู้พบศพหญิงสูงวัยถูกฆ่าปาดคออย่างโหดเยี่ยม
ภายในร้านเสริมสวยแห่งหนึ่งตำบลในเมืองอำเภอเมืองพิศนุโลก
ที่เกิดเหตุเป็นห้องแถวครึ่งปูนครึ่งไม้สองชั้น
บริเวณห้องน้ำชั้นล่างด้านหลังร้าน
พบศพบัญญัติกันทองอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี
เจ้าของร้านเสริมสวยช่อทิพย์นอนหงายจมกองเลือด

มีบาดแผลถูกของมีคมที่ลำคอ
เป็นแผลชะกันขนาดใหญ่ยาวประมาณสิบห้าเซนติเมตร
เมื่อตรวจสอบทรัพย์สินของผู้ตายพบว่า

และแหวนทองคำอีกหนึ่งวงหายไป
พยานที่อยู่ใกล้ร้านเสริมสวยให้การว่าก่อนเกิดเหตุ
ช่วงเช้าเห็นรถจักรยานยนต์สีแดงจอดอยู่หน้าร้าน
จากนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งรูปร่างอวบอายุประมาณสามสิบปี
เดินออกมาก่อนเดินหายกลับเข้าไป
คิดว่าเป็นลูกค้าทั่วไป
เมื่อมาถึงร้านรู้สึกแปลกใจเพราะประตูเปิดอยู่
บัญญัตินอนคาประตูห้องน้ำคิดว่าเป็นลม
ศีรษะกระแทกกับขอบประตูจนแตก
ทำให้มีเลือดไหลนองเต็มห้องน้ำ
จึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่แต่ผิดคาด
เมื่อเจ้าหน้าที่พลิกร่างบัญญัติเพื่อปฐมพยาบาล
จึงรู้ว่าเสียชีวิตและถูกฆาตกรรม
ชุดสืบสวนลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุ

จากกล้องวงจรปิดทุกเส้นทางในเขตเทศบาลนครพิศนุโลก
โดยกล้องวงจรปิดบริเวณถนนเอกาทศรษ

จับภาพขณะที่อารยาโซโอน

กำลังขี่รถจักรยานยนต์สีแดงอยู่บนถนน
ผ่านวงเวียนมุ่งหน้าไปทางถนนศรีธรรมไตรปิดก
ส่วนกล้องอีกมุมบนถนนราชอุทิศ
มุ่งหน้าถนนบรมไตโรกนาศสอง
จับภาพอารยาขณะขี่รถเลี้ยวเข้าไป
สังเกตที่เสื้อมีการถอดแขนเสื้อออกข้างหนึ่ง
ทำให้เห็นเสื้อสีดำข้างใน
คาดว่าเป็นการอำพรางตัวจากจุดเกิดเหตุ
จากนั้นตำรวจแก่รอยจนรู้ว่า
อารยาทำงานและพักอยู่ที่ร้านเฟอร์นิเจอร์แห่งหนึ่ง
ริมถนนบรมไตโรกนาถสอง
กระทั่งสี่กันยายนสองพันห้าร้อย

เจ้าตัวสารภาพฆ่าปาดคอบัญญัติจริง

เสร็จแล้วรู้สึกไม่พอใจกับทรงผม
บันดาลโทษะทำร้ายร่างกายบัญญัติ
แล้วไปหยิบมีดปลายแหลมในครัวมาปาดคอบัญญัติ
ก่อนเคลื่อนย้ายศพไปไว้ที่ห้องน้ำ

ไปล้างมีดที่ใช้ก่อเหตุและวางไว้ที่เดิม
ปลดทรัพย์สินของผู้ตายติดมือไปด้วย

นำทรัพย์สินที่หยิบมาโยนทิ้งข้างทาง
หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ก็ทำให้เขาจำนวนต่อหลักฐานว่า
ขณะตำรวจนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น
ลกเลย
เกินเหตุไงฆ่าคนแก่ตายเกินเหตุเจ็ดสิบสี่
คดีนี้ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา